สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่า
วันนี้ตลอดทั้งวันใครจะทำกิจกรรมต่างๆเดินทางท่องเที่ยวฝน
จะตกอยู่หรือเปล่านะครับจุดไหนที่ต้องเตรียมระมัดระวังบ้าง

พาดผ่านไปบริเวณอีสานตอนบนผ่าน

พื้นที่เหล่านี้เป็นจุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆแล้วก็เป็นกลุ่มเมฆฝนด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะการก่อตัวของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ส่วนนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ฝน หลังจากนี้นะครับ
ก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับมีการก่อตัวแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ครับ
บริเวณที่มีสีเขียวอย่างนี้นะครับก็จะมีการก่อตัวของฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
วันนี้จุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษเดี๋ยวมาดูปัจจัยปัจจัยหนึ่งครับ
นี่คือกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับเป็นกระแสลมในระดับสูง
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศณตอนนี้นะครับ
เป็นกระแสลมที่ทำเอาอากาศเย็นจากด้านบนเนี่ยนะครับกดลงมาด้านล่างมาเจอกับอากาศร้อนที่ มีการสะสมมาก่อนหน้านี้
ดังนั้นจุดสีเทาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจึงกลายเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสก่อตัว ของกลุ่มฝนมากที่สุด
นี่คือการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับในช่วงประมาณบ่ายสองนะครับพื้นที่สีเขียวจะสังเกตว่าเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ขอบๆของอีสานนะครับภาคตะวันออกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ภาคใต้นะครับตอนบนส่วนกรุงเทพก็มีโอกาสตกอยู่บ้างนะครับ
หลังจากนั้นไปดูช่วงสี่โมงครับก็จะพบว่าฝนนั้นน้อยลงนะครับก็จะมีบางจุดบางพื้นที่แถวๆบริเวณตอนกลางแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับในบริเวณพื้นที่ ตอนกลางของอีสานก็มีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางภาคกลางก็ยังมีอยู่นี่คือภาพรวมหลักๆในวันนี้ที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันใครที่จะเดิน
หมดเนี่ยนะครับส่วนคลื่นลมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องของฝนนั้นก็ยังมีบทบาทอยู่เรือเล็กที่จะออกเดินเรือก็ระวังหน่อยนะครับจุดที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะส่งผลต่อการเดินเรือได้ส่วนอุณหภูมินะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนี่คือเมื่อวานนี้นะครับจะสังเกตว่าในบริเวณภาคอีสานอากาศค่อนข้างสบายๆนะครับไม่สูงเท่าไหร่นะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนยังคงร้อนระอุนะครับวันนี้ครับจากการตรวจ

ขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการกลับไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงถ้าหากจะเดินไปบริเวณเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวก็ติดตามสภาพอากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ